ปีนี้ตามที่นายกรัฐมนตรีเคยพูดไว้นะครับ

จะเป็นช่วงของการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะว่า ข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะหมดวาระกันหมดแล้ว
ดังนั้นปีนี้ก็เลยถูกจับตามองทั้งการเลือกตั้งเล็กการเลือกตั้งใหญ่นะฮะทั้งท้องถิ่นทั้งการเลือกตั้งระดับประเทศนะครับ
มีมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ ในการมองว่าปีนี้การเมืองไทยเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้นจะเป็นอย่างไร

เข้าสู่ปีศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลับมาเผชิญหน้าเข้าสู่โหมดโลกของความเป็นจริง
โดยเฉพาะในปีนี้คนไทยทั้งประเทศจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเลือกตั้งใหญ่
กำหนดทิศทางของประเทศในช่วงปลายปี
ตามคำมั่นสัญญาของผู้นำคอสชพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ประสานเสียงหัวขบวนของแม่น้ำทุกสายเดินหน้าตามรถแมพที่วางไว้
ประมาณเดือนมิถุนายนปีสองพันหกสิบเอ็ด ประมาณนะครับ เดือนมิถุนายนสองพันหกสิบเอ็ดก็จะประกาศวันเลือกตั้งนะครับ แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนหกสิบเอ็ดก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับ กระบวนการเลือกตั้งตรงนั้น ก็อันนี้ก็ชัดเจนขึ้นไหมนะ เริ่มจากวันที่หนึ่งมีนาคม
จะเริ่มเห็นโฉมหน้าพักการเมืองที่ตั้งใหม่
ซึ่งนักวิชาการประเมินไปในทิศทางเดียวกันว่า
จะไม่ส่งผลต่อคะแนนเสียงโดยรวมมากนัก
เพราะปัจจัยชี้ขาดว่าใครจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้ง
ยังคงขึ้นอยู่กับสองพักใหญ่
คือเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
เนื่องจากกฎกติกาใหม่ที่เขียนไว้เนี่ย
รัฐธรรมนูลกลับกลายมาเป็นลวดหนามสกัดพรรคการเมืองเกิดใหม่ไปอย่างไม่รู้ตัว
สาขาพักเลือกผู้สมัคร

และกำหนดเพดานเงินบริจาคไม่ให้เกิน สิบ ล้านบาท
ขณะที่โอกาสจับมือกันของสองพรรคใหญ่จัดตั้งรัฐบาล
ยังคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก
ภาวะเช่นนี้นางสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มองว่าเป็นสภาวะเสี่ยงทำให้เกิดสุญญากาศ
เข้าทางนายกรัฐมนตรีคนนอก
ตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เช่นเดียวกับนายปริญญาเทวานรมิตกุล
นักวิชาการจากรั้วลูกแม่โดม
ที่แสดงความเป็นห่วงเป้าหมายของคอสช.

เพื่อไม่ให้การรัฐประหารครั้งนี้เสียของ
อาจย้อนกลับเป็นหอกทิ่มแทงคอสชเสียเอง
และไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทย
ที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคปฏิรูป
มันเหมือนกับการเล่นไพ่นะครับ
เราก็ย่อมจะเรียกไพ่ขึ้นมาให้มีหน้าเล่นมากที่สุดนะครับตราบ
ใดที่ไม่ถึงรอบเราทิ้งเนี่ยเราก็ยังไม่ทิ้งหรอก

ถ้าเกิดมีพรรคใหม่ ขึ้นมานะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคอสชขึ้นมา
ก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่น่าสบายใจ
ผมเกรงว่าจะกลายเป็นการเลือกโดยดูว่า
ถ้าต้องการจะยกมือให้คอสชเป็นนายกต่อให้มาอยู่พักนี้

มันคือการทำให้เกิดการแบ่งข้าง
ดังนั้นในโอกาสที่เหลืออยู่
ก่อนกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยแม้จะไม่เต็มใบ

ทั้งประชาชนนักการเมืองและทหาร
โดยเฉพาะนักการเมืองต้องตอบคำถามให้ได้ว่า
ทำไมที่ผ่านมาประชาชนถึงกวักมือเรียกทหาร
ให้เข้ามาแก้สถานการณ์ความขัดแย้ง
ใช้โอกาสนี้ปฏิรูปตัวเอง
ทำให้ประชาชนมั่นใจว่า
จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผ่านมาขึ้นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน